ตลอดข่าวมาแล้วจ้า
กลับมาในช่วงนี้อิ่มน้ำสำราญกันต่อเนื่องเลยดีกว่า

ฉันจะพาไปจังหวัดนี้เลยเหมาะกับที่ดิฉันจะอยู่มาก
จังหวัดนี้เขามีคำขวัญขึ้นว่า
สวยโพธารามคนงามบ้านโป่งเมืองโอ่งมังกร
ให้พูดกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะจำมาได้แค่นี้นะคะ
คือจะพาไปที่จังหวัดราชบุรีนั่นเองค่ะ
แต่ว่าพาไปดูเมนูแบบโอ้โหเชื้อสายมอนเขาทำกันนะ
พี่น้องชาวมอนที่อยู่ในจังหวัดราชบุรี
เขาทำกันมาต่อเนื่องเลยกับแกงส้มมะตาด
หน้าตาจะเป็นยังไงแซ่บซีดขนาดไหนไปชมจ้า

ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะคะน่าสนใจมาก
ต้นมะตาดคุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นต้นไม้ที่
ชาวไทยเชื้อสายมอนในรุ่มแม่น้ำแม่กลอง
ตำบลนครชุมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เขาปลูกกันไว้แทบทุกบ้านแหละนำผลมาบริโภค
ลักษณะของดอกมันจะแทงยอดออกมาตามง่ามกิ่ง
แล้วก็โตออกมาเป็นลูกกลมสีเขียว
ลูกก็ขนาดประมาณผลมะนาวแหละคุณ
กลีบเลี้ยงเป็นกลีบดอกสีขาวงาช้าง

ถ้าน้อยกว่านั้นไม่ใช่ดอกมะตาดนะคะคุณ
ถึงเช้าแล้วก็ร่วงโรยรากันไป
ช่วงสายเหลือเพียงเกษรค่ะจากนั้นกลีบเลี้ยงก็จะหุบกลับเข้ามา
เป็นลูกกลมเหมือนเดิมเออแปลกดีกลายเป็นผลที่สามารถนำมารับประทาน
ได้ค่ะแต่ว่าก็ต้องรอ ห้าถึงเจ็ด วันนะ ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยจะสามารถชม ครับ
ดอกมะตาดได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเออนานมาทีเพราะฉะนั้นนะคะของเขาดี
ก็ต้องลองชิมดู นายคมสันจับจุค่ะปราชญ์ชาวมอญเขาบอกว่าชาวไทยเชื้อสายมอญ ครับ
นิยมกินผักผลไม้พื้นบ้านตามฤดูกาลกันอยู่แล้วพอช่วงฝนตกตกแบบนี้นะ
เป็นช่วงที่ต้นมะตาดจะออกดอกออกผลผลของมะตาดรสชาติเป็นไง
คุณทายมาสิ ผิดจ้า มันมีรสเปรี้ยวคุณผู้ชมเออ มันจะฝาดฝาดหน่อยไหม ผิดเหรอ
ช่วยป้องกันโรคหวาดอีกทั้งยังมีวุ้นเมือกด้วยช่วยเคลือบกระเพาะแล้วก็ลำไส้ได้
มิน่าเขาถึงมาทำแกงส้มนี่ไง ใช่นะฮะมีเป็นสองสายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์ข้าวเหนียว
แล้วก็สายพันธุ์ข้าวเจ้าส่วนลูกมะตาดเนี่ยนำมาทำอาหารได้หลายเมนูเลย
ที่นิยมทำก็คือแกงคั่วแล้วก็แกงส้มอย่างที่เห็นนี่นั่นนะคะคุณผู้ชม
รสชาติคืออร่อยไม่ต้องพูดถึง คุณผู้ชมบอกว่าแกงส้มคัสตาร์ด
อันนี้จะเป็นคัสตาร์ทเค้กเอามารวมกับของน้องจากจังหวัดสตูนหรือเปล่า
ไม่ใช่แกงส้มคัสตาร์ด มะตาด แกงส้มมะ ตาดเออไปหากินกันได้ที่จังหวัดราชบุรี
แปลกที่จะเข้าใจผิดเราเองยังเข้าใจผิดเลย
ฟังเป็นบางทีมัสตาร์ดไม่ใช่มัสตาร์ด มัสตาร์ดนะ มัตตาดมัตตาด ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับแหมวันนี้สนุกสนานจริงแล้วก็ได้น้องเชอรี่มาร่วมรายการสนุกสนานมาก
คุณผู้ชมไลน์มาถามถึงคุณเยอะแยะมากมายเลยนะ ใช่ค่ะขอบคุณนะคะที่ทักทายกันมาหน้าจอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอีกวันมรืนก็มาอีกมาทุกวันเลย เออเห็นบอกว่าอาทิตย์หน้าอยากจะให้มาด้วยนะ
มามาทุกวันเลย แทนคุณเนี่ย มาแทนน้องใบตองไหม ผมว่าแล้ว เอาล่ะสนุกสนานกันแบบนี้นะครับ
วันนี้อ่านมาหลายเมนูเลยตาลายก็หลากหลายเมนูลองเอาไปทำกินกันดูนะคะ
ช่วงเย็นแบบนี้นะคะอิ่มอร่อยกันแน่นอน
เวลาดีแบบนี้บ่ายสามจนถึงบ่ายสี่โมงส่วน
พรุ่งนี้ตลอดข่าวเช้านี้เจอกันครบสามคนแน่นอน

ภาพความสวยงามแล้วก็ความชุ่มฉ่ำ
ของน้ำตกถ้ำพระตำบลโสกาบอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ ใช่ค่ะ
ลาไปก่อนแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป